ไปดูเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเทราบ้างนะคะ มีคนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ขับรถไปลงดินเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าระหว่างทางก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
เบรกล้อหลังเนี่ยมันติดอะไรสักอย่างจึงจอดรถแล้วก็มุดลงไปดู
แล้วก็ไปเคาะล้อแต่ปรากฏว่ายางระเบิดใส่จนบาดเจ็บนะคะ
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นจากรายงานค่ะ
ชีพโรงพยาบาลบางปะกงเขาช่วยเหลือคนขับรถบรรทุก หลังยางระเบิดใส่ร่างได้รับบาดเจ็บ ริมถนนจรัญญาน
นหมู่เจ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้บาดเจ็บลงมาจากรถ เพราะรู้สึกเหมือนเบรกติด จึงยืมอุปกรณ์จากอู่ใกล้ๆ มุดเข้าไปเคาะล้อยาง จู่ๆยางก็
ถนนสายสงขลานาทวีตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลา
ทำให้รถกระบะเสียหลักพลิกตะแคงรถฟาดกับเสาไฟฟ้าเข้ากลางลำ
ภายในรถพบหนุ่มวัยสามสิบสี่ปีคนขับติดภายใน
ต้องใช้เครื่องตัดทางนำร่างออกมาและพบว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ตำรวจสพเมืองสงขลาจะสอบสวนหาสาเหตุว่าเกิดจากอาการหลับในหรือเกิดจากอาการมึนเมา
ชาวบ้านเชื่อว่าที่คนขับรอดชีวิตมาได้เพราะบารมีแม่ทวดตะเคียนทอง
ที่อยู่สารฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
กล้องหน้ารถบันทึกภาพรถบรรทุกหกล้อพุ่งชนรถเก๋งกับซาเล้งบนถนนสายยันตรกิจโกศลในพื้นที่หมู่สองตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งนิสสันตกร่องกลางถนน ภายในรถมีผู้บาดเจ็บสองคน รถซาเล้งถูกชนพังยับเยิน
คนขับรถบรรทุกบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งของ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ มีรถเก๋งเบียดจากด้านขวาทำให้เบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจัง